ปุ้งปั้งกันเด็ดเดือดมากเขาบอกโอ้โหสงสัยผู้ร้ายลายนี้เนี่ยต้องทำความผิดหนักแน่
ขนาดนี้ ไปดูเหตุการณ์กันเลยค่ะ
นี่ค่ะเห็นไหมตำรวจรถกระบะตำรวจเปิดไฟหวอแล้วสวนเลนไป
แต่คนร้ายเก่งมากเลยอะปาดฟ้าออกมาเบี่ยวออกมาแล้วก็วิ่งสวนเลน
กลับออกไปอีก ใช่ประกบหน้าประกบหลังเลยนะคะ จอดดักหน้าอยู่ยัง
เมื่อกี้เป็นมัสด้าสีแดงนะรถต้องสงสัยตำรวจก็ขับวนกลับมา
ไล่ตามไปเรื่อยเขาบอกขับกันเป็นไกลหลายกิโลเลยเหมือนกัน
แตกตื่นกันทั้งจังหวัดเลยนะคะ ครับ เป็นตำรวจสภ.ฉลองที่จังหวัด
ภูเก็ตไล่ล่าคนร้ายแบบไม่หยุดไม่หย่อนค่ะอย่างที่บอกมันมีหลายจังหวะมาก
คนร้ายเหมือนจะจนมุมแล้วอะแต่ก็เบี่ยงหนีออกไปได้
สุดท้ายแล้วตำรวจบอกว่าโอ้โหนี่ท่านหนีแบบหนีตายขนาดเนี้ย
แปลว่าในนั้นนะถ้าไม่มียาแบบยาเสพติดล็อตใหญ่
ก็ต้องมีอาวุธสงครามหรือไม่ก็ต้องมีอะไรที่มันผิดกฎหมายหนักหนาสาหัสมากแน่
เนี่ยดูสิ กะว่าได้แน่แล้วเพราะว่าปิดท้ายปิดหน้าปิดหลัง อันนี้มุมหนึ่งนะ
แต่เบี่ยงออกมาได้ มันจะมีอีกจังหวะหนึ่งที่เป็นไฟแดงพอดีอะ อ๋อ
เจ้าหน้าที่เนี่ยคิดว่าน่าจะเอาอยู่ คิดว่าได้ตัวแน่แน่แล้ว
มีอีกมุมหนึ่งนะฮะจังหวะตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่าคือนี่นี่เห็นไหม
เนี่ยยืนดักแล้วนะคะ เห็นไหม ตำรวจยืนดักหน้าถนนแล้วนะ
รถสีแดงมาแต่ไกลแล้วเห็นไหมกำลังพุ่งมาเนี่ย อ่าแต่แต่สีแดง
มาแล้วเลนขวาเห็นไหมคะ สีแดงคันนี้ไม่ใช่เป็นของชาวบ้านคนอื่นเขา อ๋อ
แต่อีกคันนึงเดี๋ยวจะมานู่น มาแล้วมาแล้วมา
มาไวมากเดี๋ยวดูนะแล้วจอดปิดทางสามคันอย่างนี้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นดูค่ะ นี่รถเขาติดหมดแล้วนะฟึบ โอ้โหอย่างนี้เลย
เลี้ยวอย่างนี้เลยอะสุดท้ายนี่ ตำรวจคันนี้มาประกบ
ถ้ามาไม่ทันเนี่ยนะนี่ยังถอยออกไปอีกนะถอยออกไปอีกนะ
แล้วนี่ดูชนเขาไปทั่วเลยชนดะสุดท้ายตำรวจต้องยิงยางค่ะ
ต้องยิงยางจริงจริง นี่เปิดประตูรถแล้วก็เอาตัวลงมาได้
โอ้โหกระชากลงมาอายุเพิ่งจะยี่สิบหกเองนะคนขับอะ
นี่ไปความไปทำความผิดอะไรมาขนาดไหนเบอร์ไหนเนี่ย
ตำรวจค้นทั้งรถเลยเจอจริงจริง ยาบ้าสองเม็ดค่ะ สองเม็ด
สองเม็ดถ้วนค่ะตำรวจบอกเฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
ตำรวจค้นแล้วค้นอีกนะคะไม่ได้ค้นรอบเดียวอืม
คอนโซลค้นทุกที่ดูใต้เบาะดูทุกอย่างเลยเฮ้ย
มันแค่ยาบ้าสองเม็ดจริงจริงเหรอ มีแค่นี้จริงจริงแต่หนีอย่างกับ โอ้โห
โอ้โหมียาบ้ามาเป็นหมื่นเป็นแสนเมตรอะนะคะ
ขับออกมาจากชุมชนไทยใหม่ที่ตะมนตราวัยเป็นพื้นที่ต้องสงสัยที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ก็เลยประสานฝ่ายปราบปรามให้ติดตามตรวจสอบพอเรียกหยุดให้ใจตรวจเท่านั้นแหละ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามคลิปเนี่ยค่ะหนีแบบหนีตายจริงจริงอะ
สุดท้ายแล้วพอยิงยางสกัดคนร้ายแล้วเข้าไปค้นรถได้คนร้ายชื่อว่านายยศพัฒน์นะคะ
ครับเจอยาบ้าแค่สองเม็ดตำรวจงงเหมือนกันอืมคุมตัวไปสอบสวนที่สพฉลอง
ถามว่าหนีอะไรขนาดนั้นอะเออผมตกใจครับ คือก็เข้าใจแหละว่ามีความผิดไง
เพราะว่ามียาเสพติดอะแต่ก็หนีอะไรขนาดนี้อะ
เบื้องต้นโดนไปสามข้อหานะคะคือมียาบ้าไว้ครอบครอง
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ขับรถขณะมีสารเสพติดในร่างกายค่ะ

ใช่ว่าไปรับมาจากไหนซื้อที่ไหนอะไรยังไงเนาะ
คือบางทีในรถอาจจะมีแค่สองเม็ดที่อื่นไม่รู้มีเท่าไหร่